มาดูข่าวคุณอ้ำเลยคุณ มดดำบอกว่า ชอบมากเลยเต่าทอง

คุณหนิงคุณตองคุณปุ๊กลุ๊กฝน

ไม่แน่ใจผมไม่รู้ วันเกิดวันเกิดคุณนายตองด้วย
คุณจะมาถามผมผมอยู่ญี่ปุ่นเหรอคุณ

ทำไมเมียเธอไม่ไปแต่งชุดว่ายน้ำกับเขาด้วยล่ะกัญชัย

นี่คือเพื่อนสนิทกลุ่มเดียวกันฉลามฆ่าไปกินไง
เป็นที่ฮือฮามากมีท่ายากมีสะพานโค้งด้วย

บอกหน่อยแซะทุกคนใส่ชุดบิกินี่หมด

นี่คุณอ้ำคิดดูดูดู

คุณไอ้อ้ำกลับมาเป๊ะอีกแล้วเนาะ ใช่

แป๊บเดียวนะฮะแสนเก้าไลค์นะฮะ

ตั้งใจตั้งใจดูข่าวหน่อยฮะ คุณกินปลาบึกเต่าทอง

เพราะมันจะทำให้ความอรรถรสของการดูข่าว

แต่จริงๆนะยิ่งกินยิ่งเพลินนะปลาหมึก
น้องก็จะสาธิตนะคะ ต้องฉีกซองก่อนค่ะเพื่อความสวยงามนะคะ มีแบบแซ่บๆด้วยอะ

แล้วก็เป็นปลาหมึกแท้จริงค่ะไม่มีอะไรปนเลยค่ะ

มีเลยค่ะเป็นปลาหมึกแท้นะคะแล้วก็
แต่ท่ากินของหล่อนน่าตบมากเลยอะ
ต้องทำท่านี้ด้วยใช่ไหมเวลากินแล้วดูทีวี มันแซ่บมากพี่มด เออถ้ากินหล่อนหน้าตบเลยอะ เจ๊ต้องกินเป็นของของว่างเวลา ไหนๆอาทิตย์แล้วเขากินแล้วพี่อาทิตย์แล้วพี่มดไม่ได้กินเชิญค่ะ โอเค คงจะได้
อ่านข่าวกันหรอกยอมยอมยอมทุกคนก็ยอมใจนะฮะ
ตัวอ่อนขนาดนี้ยังคงความเป็นเจ้าแม่ความแซ่บอยู่

ถ่ายภาพและปรับสีโดยปานิตาว่ะ
ปฏิตาเขาก็แซ่บเขาก็สวย

เรียนเรียน เขาออกกำลังกายตลอด เพราะว่าเพราะว่ากล้ามเกิ้มท้อง

สวยแบบว่าดูทรงรู้เลยว่าออกกำลังเพราะว่า